คุณผู้ชมเรื่องนี้จะโปรยหัวว่าขโมยดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิด
แต่ถามคุณผู้ชมหน่อยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
แล้วเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิด
เพราะมีผู้ชายคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาเอาตะกร้าที่เป็นตะกร้าเสื้อผ้ากำลังจะซักเนี่ยนะคะ

แล้วญาติเนี่ยเอามาคืนบอกว่าโอ๊ยมันเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นของของเขาแต่จริงเนี่ยมันไม่ใช่

แล้วเดี๋ยวดูนะว่ามันคือการเข้าใจผิดหรือเปล่า

แล้วก็มาจอดที่หน้าหอพักนี้ถนนแสงสี

พอเขาหยิบตะก้าผ้าตะก้าผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำค่ะสองทุ่มของวันอาทิตย์
ทีนี้เจ้าของตะกร้าเสื้อผ้าและเสื้อผ้าตัวจริงเนี่ย
คือนางสาววิพาพรฟองสุวรรณอยู่ที่ชั้นห้าที่หอแห่งนี้

ก็เอาเสื้อผ้ามาประมาณสักสามสิบชุด
ทั้งชุดทำงานเสื้อกางเกงในชุดชั้นในทั้งหมดนะคะ
เอามาซักที่เครื่องซักผ้าแล้วก็ออกไปทำงาน
ทีนี้บอกพี่สาวเอาไว้ไงเดี๋ยวผ้ามันตัดแล้วเนี่ย

แล้วก็ใส่ในตระก้าผ้าเอาไว้วางไว้ข้างเครื่องซักผ้านั่นแหละ
เดี๋ยวกลับมาคืนนี้เดี๋ยวมาตากเอง
ทีนี้พอเธอเลิกงานเธอกลับมาตอนสามทุ่มคุณผู้ชม
ก็จะมาหาว่าเอ๊ะตะก้าผ้าสีฟ้าของฉัน
พี่สาวมาเอาผ้าออกให้อยู่ไหนล่ะ
มันหาไม่เจอเลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.หาดใหญ่
หลังจากนั้นค่ะพี่สาวของผู้เสียหาย
คือนางสาวยุภารัฐก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้มีญาติของผู้ชาย
ที่จับภาพได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
เอาตะกร้าผ้าที่ยังอยู่ในสภาพเดิมเลย
ไม่ได้ถูกลื้อเลยนะเอามาคืนให้ที่หอพัก
แล้วตรวจดูเนี่ยปรากฏว่าเสื้อผ้าของน้องสาวเนี่ย

ญาติที่เอามาคืนบอกว่า
ผู้ชายที่มาเอาตะก้าผ้าไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจขโมย

เพื่อนเขาฝากผู้ชายคนนี้อีกทีนึง

ซักเอาไว้ที่หอพักแถวถนนแสงสี
แต่ปัญหาคือไม่ได้บอกชื่อหอพักค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนหาว่า
มันมีหอไหนบ้างนะที่เพื่อนใช้ให้มาเอาตะก้าผ้าเนี่ย
แล้วก็มาเจอตะก้าผ้าสีฟ้ามันวางอยู่ข้างเครื่องซักผ้าพอดี
ก็เลยเออคงใช่อันนี้นี่แหละ
หยิบกลับไปแล้วเอาไปวางไว้ที่บ้าน

หลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนต่อไม่ได้สนใจอะไร
ญาติก็ยืนยันว่าผู้ชายที่มาหยิบตะก้าผ้าสีฟ้าไป

เพราะนิสัยเขาเนี่ยค่อนไปทางผู้หญิง
ดังนั้นการหยิบตะก้าผ้าใบนี้ไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแน่นอน

บอกว่าจริงก็ไม่ได้ติดใจเอาความหรอก
เพราะว่าน้องสาวก็ได้เสื้อผ้ามาคืนทั้งหมดเลย

แต่ทีนี้สิ่งที่มันยังคาใจอยู่นิดนะนะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากความบังเอิญจริงหรือเปล่า
แต่เอานะไหนก็ได้คืนมาแล้ว
อยากจะเอาเรื่องอันนี้พี่สาวเขาบอกนะคะ

ใช่เพราะว่าหนึ่งคือไม่ใช่ตะก้าผ้าของตัวเอง

แล้วก็ไม่ได้บอกชื่อหอพักด้วยก็หยิบเอาไปซะเลย
ครับเรื่องนี้ถ้าแจ้งความก็ต้องตรวจสอบนะ
แล้วจะยังไงต่อคุณผู้ชมเคยเจอไหมคะ

ซักผ้าไว้แล้วพอหยิบออกมายังไม่ได้ตาก
มีคนอื่นมาหยิบไปผิดก่อน นะครับ